ไปดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่พระประแดง
คือรถบรรทุกเนี่ยไปเฉียวมอเตอร์ไซคันนี้
มอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยมีผัวกับเมียขับมา
ล้มแล้วล่ะล้มแล้ว ผัวนี่เจ็บแต่เมียเนี่ยเสียชีวิต
เรื่องมันไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่าทั้งลูกและญาติ
พอมาถึงนะมาถึงที่เกิดเหตุมาเห็นแล้วรับไม่ได้
รับไม่ได้เลยปรากฏว่ารุมยำคนขับรถบรรทุกซะ
แม่กูแม่กู
โอ้โหคนขับลงไปนอนเลยอะ
ใช่ฮะต้องบอกว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่ญาติแล้วก็ลูกของผู้ตายเนี่ย
เข้าไปทำร้ายคนขับรถสิบล้อครับด้วยความโกรธแค้น
คือเห็นแม่ของตัวเองถูกรถชนเสียชีวิต

มีนายสมพรศรีเมืองเป็นคนขับ

โดยรถจักรยานยนต์เนี่ยพยายามจะแทรกกลางระหว่างรถบรรทุกน้ำมันกับรถเทรลเลอร์

เสียหลักล้มนางชะลิตลาเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
ส่วนนายไพโรธเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยฮะขออภัยครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
จากนั้นเนี่ยเกิดเหตุชุลมุน นะครับเพราะว่าญาติผู้ตายมาถึงปั๊บนะฮะรุมทำร้ายคนขับรถบรรทุกจนได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและร่างกายครับ นี่ฮะนี่คือตอนที่
เจอใหม่ญาติกับลูกชายเห็นศพแม่ทำใจไม่ได้แล้วครับ
คุณผู้ชมไม่มีใครทำใจได้หรอกฮะ
แต่ตอนนั้นยังอยู่ในพวังของความเสียใจ
วันนี้นายสมพรครับคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสพพระประแดง

กรณีที่ถูกญาติผู้ตายมารุมทำร้ายแต่ไม่ได้แจ้งความนะ
ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะ
นายสมพรบอกว่าเขาเข้าใจอารมณ์ของคนสูญเสีย
แต่ผู้สูญเสียทำกับเขาเกินไป นะฮะ
คือตอนที่เขาบอกเขาดูคลิปตอนที่ตัวเองถูกถูกกระทืบ
เขาบอกเขายังสงสารตัวเองเลย
วันนี้ที่มาเนี่ยลงบันทึกประจำวันเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง
ขอยืนยันว่าเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะให้มันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

อย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วย
ใช่ไหม เขาประมาณนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ป๋า

คุณผู้ชมอยากไปดูที่เกิดเหตุตอนกลางวันหน่อยไหม
ค่ะอยากเห็นว่าสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไงนะคะ
ไปจัดให้ ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ตอนกลางวันก็ดูสว่างดูโล่งดีนะ
คือไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในจุดเกิดเหตุครับ
ไปเจอกล้องวงจรปิดมีอยู่สองมุม
พอเปิดดูจะเห็นรถจักรยานยนต์นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
รถจักรยายนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บครับนะฮะ
กับผู้เสียชีวิตขี่แทรกกลาง ฮะ โอ้เขาแทรกมา
คาดว่าอาจจะเสียหลักหรือว่าเกี่ยวกับรถคันใดคันหนึ่ง
แล้วรถก็ล้มครับ นะฮะตำรวจเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด อืม
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ทีมข่าวสอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับตรงนี้นะครับ
บอกว่าโอ้โห น้องนักข่าวเอ้ยอุบัติเหตุบ่อยจริงตรงนี้
เพราะส่วนใหญ่ขับกันเร็วไอ้ส่วนกรณีที่ลุงขับรถบรรทุกน้ำมันถูก
ญาติของผู้ตายทำร้ายเนี่ยนะฮะเอาชาวบ้านเขาว่ายังไงตรงนี้
แถวนี้บ่อยๆตั้งแต่ไฟแดงนู้นเลย ไฟแล้วเป็ดนะ
ใช่ประจำเลย อ่านั่นแหละ ไอ้ล่าสุดก็แม่ค้าขายลอตเตอรี่
เลย พี่เองบ่อยรถวิ่งเร็ว ครับ รถวิ่งเร็วมาเร็วกว่า
จริงเราเราน่ากลัว พี่เห็นข่าวที่ออกมาใช้
ที่ว่ามีคุณลุงที่โดนทำร้ายร่างกายตอนนั้น โดนญาติผู้ตายทำร้ายร่างกายเนี่ย
ลุงพี่คิดยังไง คือ ผม
เข้าใจนะว่าเขาโมโห แต่บางครั้งน่าจะคุยด้วยเหตุผลเนาะ ผมเข้าใจนะด้วยความโมโห ก็ก็
เข้าใจญาติเหมือนกันแล้วก็เข้าใจคุณลุงเหมือนกัน อืม
เนี่ยฮะก็ฟังคนอื่นด้วย ยังไง ก็ตามขอแสดงความเสียใจกับผู้ สูญเสีย ใช่ ก็ ค่ะ
แต่แต่อยากจะบอกเหลือเกินนะครับเราเนี่ยอ่านข่าวมาพอสมควร
ก็คือรถเล็กนะเห็นรถใหญ่อย่าไปแทรกอย่าไปเบียดอย่าไปอะไร
อันนี้พูดถึงกรณีอื่นด้วยนะครับ
เพราะว่ารถใหญ่นะฮะเขามองไกลดีแต่เขามองรอบตัวรถเขาไม่ดีครับ
ใช่ บางทีสะกิดนิดเดียวเราล้มฝากไว้
ใช่ คันข้างนี่แหละนะคะทำให้เราต้องสูญเสียเลยล่ะ นะคะ ครับ